ขอตั้งชื่อเรื่องต่อไปนี้ว่าคนหิว สองพัน
คือมันเป็นช่วงหยุดยาวใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
เจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยเธอก็ปิดร้านแล้วก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ปรากฏว่าพอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากแอปพลิเคชันในมือถือค่ะ
เอ้ามีคนร้ายบุกเข้าไปรื้อค้นของในร้าน

คนร้ายที่ว่าเนี่ยกำลังนั่งกอดหม้อหุงข้าวต้มมาม่าอยู่เลยอะ
หิว อืม หิว
นี่ค่ะชุดสายตรวจประจำตำบลบางวัวนะคะ
เป็นตำรวจสพบางปะโกงได้รับแจ้งมา
จากนางสาวนัทพรนินเขียววัยสี่สิบเก้าปี
เจ้าของร้านอาหารอีสานไทยพวน
ที่ตั้งอยู่ริมถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม
บอกว่าคุณตำรวจช่วยด้วยเนี่ย

แต่ว่าเธอเนี่ยปิดร้านเพราะว่ากลับบ้านต่างจังหวัด
ตำรวจก็รีบเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลย
แล้วก็เจอนายคนนี้ค่ะที่ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ย
ชื่อว่านายประสิทธิ์พรมอินอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนที่ไปเจอเนี่ยนะนายประสิทธิ์เนี่ยหลบอยู่ในร้าน
แล้วก็กำลังนำหม้อหุงข้าวเนี่ยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่เลยค่ะ
แล้วพอตรวจสอบดูเนี่ยทรัพย์สินภายในร้านก็เสียหาย

ถามนายประสิทธิ์ว่าเอ้าเป็นใครมาจากไหน
แล้วบุกเข้ามาในร้านเขาทำไมไปฟังเสียงเขากันเลยค่ะ เข้าไปเอา มาม่า มาม่าแล้วลูกพี่มาจากไหน เปล่า ไม่รู้ เปล่าได้ไงเขาเห็นอยู่กล้องมันมี นี่เอามาม่าไปต้มไว้ต้มทิ้งไว้ อืม เรามาจากไหนเนี่ย
เขาก็บอกว่าอืมเขาไม่ได้ตั้งใจจะรักทรัพย์อะไรเลยเขาหิว
และที่เห็นอันนี้คือตำรวจไทยก็น่ารักนะ
ก็เข้าใจความหิวระหว่างที่นำตัวไปสอบสวน
ซื้อข้าวให้กิน ซื้อข้าวให้กินให้ประทังความหิวไปก่อน
เพราะว่านายประสิทธิ์คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่ง
เขาบอกว่าวันนี้ทั้งวันเขายังไม่ได้กินอะไรเลย
เดินผ่านร้านเห็นร้านปิดอยู่ก็เลย
ขอเข้าไปหาอะไรกินหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ว
ไม่มีที่พักไม่มีงานทำไม่มีเงินก็หิว
ข้าวอะเนอะขอต้มมาม่าสักถ้วยแต่ว่าก็เข้าไปบุกลุกร้านเขาอะ